มาต่อกันที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เช้าเมื่อวานนี้ที่หน้าร้านขายของชำนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมถนน
แล้วมันผิดปกติยังไงเขานั่งเสพยาบ้า
เสพลักษณะสูบปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยพ่นควันแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วก็ชักชวนมามามาเสพยาบ้าด้วยกัน

แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ

ที่เราก็อยากเขามา
นั่นไปเฮ้ยได้ยินแต่เสียงรถเสียงว่าเสียงนกเสียงกา
มานี่เรา ที่แดง

โห เอะอะโวยวายค่ะไม่รู้คุยกับใคร
แต่ลักษณะชักชวนให้คนมาสูบยาบ้าด้วยกัน
แต่เขายังเรียกเหมือนเดิมนะเรียกยาม้านะคะ

คนที่ถ่ายคลิปนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่ล่ะค่ะ

ตำบลพนมไพรอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ถ่ายไว้ตอนแปดโมงสี่สิบห้าเมื่อวานนี้
หน้าร้านขายของชำริมถนนค่ะ
ผู้ชายคนนี้อายุน่าจะประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปีนะคะ
กางเกงยีนไม่สวมเสื้อไม่สวมรองเท้าด้วย
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้านแล้วก็นั่งที่พื้นค่ะ
จุดยาสูบพ่นควันปุ๋ยปุ๋ย
เอะอะโวยวายตะโกนชักชวนชาวบ้าน
ยาบ้าครับยาบ้ามาเสพยาบ้ากันครับ
ชักชวนเป็นอย่างนั้นเลยโอ้ยเอา
ชักชวนตักบาทก็ยังจะดีกว่านะคะ

ที่ผู้ชายคนนี้จะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ประจำ
แต่ไม่มีใครมาทำอะไรกับเขาเลย

วันนี้เห็นอีกแล้วต้องถ่ายคลิป

บอกนักข่าวแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบให้หน่อยสิ
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของคนในชุมชน
และไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับเยาวชนนะคะ

เอาได้รับเรื่องจากนักข่าวอีกทีเข้ามาตรวจสอบ

ก็เลยไม่ได้เอาตัวไปตรวจหายาเสพติด

เดี๋ยวจะเอาตัวไปดำเนินการตรวจหายาเสพติด

แล้วคนแถวนั้นก็ต้องรู้ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไร
น่ากลัวแล้วเนี่ยอยู่หน้าร้านขายของชำด้วยนะคนเดินไปเดินมาเด็กเดินซื้อของซื้อขนมนี่อันตราย เด็กวัยรุ่นเด็กวัย
รุ่นผู้หญิงเพิ่งเดินเข้าไปซื้อของ ดีนะแค่มาชวนถ้าเกิดวันใด
หนึ่งเขาคุ้มครั่งขึ้นมาเอามีดไล่แทงชาวบ้านขึ้นมาทำยังไง